ก็ ก็โอเคค่ะ โอเคแล้ว

คนเขาบอกว่าเอ่อลดความสัมพันธ์ ค่ะ

สาเหตุที่ลดความสัมพันธ์ก็
คิดว่าจริงๆแล้วเราก็คบกันมานานห้าปีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีแบบ ปัญหาต่างๆที่ที่แบบ เราก็รู้สึกว่าไม่ได้มันมันไม่ได้โอเคอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ชิปทำได้ก็อาจจะได้แค่แบบพูดว่าเราโอเคหรือว่าไม่โอเคอะไร
แต่ว่าชิปก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้ใครเปลี่ยนอะไรเพื่อเรา
พอท้ายที่สุดแล้วเหมือนปัญหาต่างที่มันไม่ได้แก้ไข

เราก็เลือกที่จะแบบ step ออกมาดีกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าชิปกับพี่อองตวนอะที่เราเลิกกันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รักกันแล้วนะ
คือก็ก็ยังรักกันอยู่คือตอนนี้ชิปก็ยังรักพี่อองตวนแล้วชิปก็รู้ว่าพี่อองตวนก็ยังรักชิปอยู่อะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็แบบไม่อยากรู้สึกว่า เออจะต้องรู้สึกไม่โอเคกันจนเราแบบรู้สึกไม่ดีกันอะไรแบบเนี้ย ปัญหา มันมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้แตกหักหรือตัดสินใจ ครั้งใหญ่อะไร มันก็ มันก็มีบ้างอะค่ะที่เรารู้สึกว่าแบบอืมเราเราเหนื่อย ปัญหานี้
ที่จะแบบ ถอยกันออก
มาก็สองสองสามเดือนละ ค่ะ พี่ถาม ตรงๆนะ คะว่า อองตวนเขามีคนใหม่จริงมันมีเรื่องมือที่สาม มาด้วย

อันเนี้ยหนู หนูไม่สามารถตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
จะตอบในส่วนของชิปกับพี่อองตวน ก่อนหน้านี้ได้มีการแบบปรับความเข้าใจอะไรกันไหมคะก่อนตัดสินใจ

แต่ว่า เหมือนอาจจะ
ด้วยการที่แบบเราคบกันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ที่แบบที่ไม่ไม่ค่อยลง
แต่เหมือนที่เราโพสต์ว่าอยากได้ก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ ตอกย้ำ เหมือนมีมือที่
หรอว่ามันมีมือที่สามอะไรอย่าง เงี้ย ผู้หญิง อื่นอะไรเงี้ย
ชิปว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องมือที่สาม

ชิปกับพี่อองตวนไม่ได้ไม่ได้คบกันแล้ว
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ไม่มั่นคงเอง
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบแข็งแรงตั้งแต่แรกเราก็คงยังคบกันอยู่
เสียใจไหมคะที่มันจบลง

แล้วหนูเสียน้ำตาไหมช่วงนั้น Hurt

ก็คนรอบข้างแล้วก็แบบครอบครัวก็ support
ทุกวันนี้ยังคงพูดคุยยังเจอเขาอยู่ปกติ ยังยังคุย
กันปกติเลยค่ะก็ก็คุยกันบ้างแบบ คือคือชิปก็รู้ว่าพี่อองตวนก็ยังเป็นห่วงชิปแล้วก็ คือเราก็พร้อมที่จะ support กัน
เรายังรักเขาอยู่ไหมคะ รัก

เราก็ ก็ทำอะไรไม่ได้เรา มันไม่ใช่ทางเลือกที่ที่แบบที่เรา จะต้องแบบอ่อนแอเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราต่ออะไร
ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบ ได้เห็นว่าคนรอบข้างเราก็แบบก็อยู่ให้เรา
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครด้วย

ผอมลงแบบ ตรอมใจ
ก็ ไม่ค่อยสบายด้ว
หลายคนก็เสียดายเพราะคู่เรารักกันดีมาก สวี ทกันตลอดเหมือน เชียร์

ก็เสียดายคือจริงๆมันก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้อยากอัดหรือว่ารู้สึกไม่แฮปปี้
เพราะว่าคือชิปให้ความสำคัญกับความรัก
แต่ชิปก็ให้ความสำคัญกับความสุขตัวเองไม่แพ้กัน
มีกาวใจไหมคะออกมาช่วย ให้คืนดี กัน เพื่อนๆ กาว ใจแบบ

ก็คือจริงแล้วแบบคนรอบตัวก็จะบอกตลอดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวก็คืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือคือชิปก็ ถ้าเกิดว่าเราใช่คู่กันก็ก็คงกลับมาคืนดีกัน
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสอะไร
คือตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าเราต้องโฟกัสกับตัวเองเห็นค่าของตัวเอง
ถ้าเกิดว่าเรา จะคบใครคนหนึ่งแล้วเขาเห็นค่าเราแบบไม่เท่ากับที่เราเห็นค่าตัวเองเราก็หยุด
เดี๋ยวไปก่อน หยุดคิดเรื่องอองตวนได้ยังคะตอนนี้?
ก็ยังคิดถึงทุกวันนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนยังรออยู่ไหมคะถ้าเกิดเขากลับมา อืมไม่
ไม่ใช้คำว่ารอค่ะก็ก็ดำเนินชีวิตของของตัวเอง แต่ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นก็ก็เกิดค่ะ

ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะคุยไลน์มากกว่า
ที่ฟังมาเหมือนเขาทำให้เราเสียใจเปล่าคะเลยตัดสินใจที่จะแบบจบความสัม
คือชิปว่าการที่แบบ คนสองคนเลิกกันมันมันก็เสียใจแหละ

ถ้าสมมติแบบออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ

ก็เจอกันได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นในสถานะเดิมค่ะ

ยังไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่า เราต้องรักษาตัวเองก่อน
ถือว่าจบลงด้วยดีสำหรับคู่ ก็ดีค่ะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ